ร้อนแบบนี้คุณผู้ชมอย่าดื่มแอลกอฮอล์เยอะ

พอมันร้อนพักผ่อนน้อยบางทีมันก็ทำให้เรามีปัญหาเรื่องของสุขภาพได้
คือบางคนดื่มแอลกอฮอล์พูดยังไงดื่มเบียร์เย็น
เวลาอากาศร้อนเนี่ยมันชื่นใจแต่หลังจากนั้นมันอันตราย
ถูกต้องนะฮะมีผู้ชายคนหนึ่งวัยสี่สิบห้าปีก็ขี่มอเตอร์ไซค์ไปซื้อกับข้าวให้กับภรรยา
ภรรยาก็เอ๊ะทำไมสามีไม่กลับบ้านสักที
ไปเจออีกทีวูบเสียชีวิตอยู่ที่สะพานข้ามครอง
โอ้โหกับข้าวก็ไม่ได้ซื้อภรรยาก็รอตั้งนานทำไมไม่ถึงบ้านสักทีนะฮะ
ตำรวจโรงพักเสาให้ไปตรวจสอบศพนายสมชายคุ้มไข่น้ำอายุ สี่สิบห้า ปี
ก็นอนเสียชีวิตอยู่บนสะพานข้ามครองชนรับประทานนะครับ
หน้าตลาดตรงข้ามกับโรงทานเป็นโรงงานทอกระสอบในตำบลสวนดอกไม้นะครับ
เนียงภรรยาของผู้ตายก็มาถึงจุดเกิดเหตุร้องไห้โฮเลยครับ
เล่าทั้งน้ำตาบอกว่าก็เช่าอยู่เช่าห้องพักอยู่ด้วยกันกับสามีซึ่งห่างจากจุดนี้แค่สองร้อยเมตร
สามีเป็นนักการพันโรงที่ศาลจังหวัดสระบุรี

ปกติแบบนี้จะดื่มวันละสองขวด
แล้วทุกเช้าก็จะขี่รถไปทำงานด้วยกัน
แต่วันนี้สามีขอตัวออกมาก่อนแล้วกัน
แล้วก็เดี๋ยวจะแวะซื้อข้าวไปกินที่ทำงาน
ก็ไม่คิดว่าจะมาเกิดเหตุการณ์แบบสามีไปน็อกอยู่กลางทางแบบนี้ครับ
ตำรวจก็เลยคาดว่าน่าจะเกิดจากอาการวูบ
เพราะว่าเขาดื่มหนักมากอย่างที่บอกวันละสองขวด
ช่วงนี้อากาศมันร้อนมากพักผ่อนก็น้อยอะไรก็ต่างนานา
สุขภาพด้วยก็เลยทำให้น็อกแล้วก็หมดสติเสียชีวิตแบบนี้นะครับ
ก็เลยต้องส่งศพให้กับนิติเวศนะฮะ
ทางด้านของมหาวิทยาลัยศรีนครินองครักษ์
ไปตรวจสอบพิสูจน์หาสาเหตุการตายที่แท้จริงต่อไปนะครับ